ครับที่ร้อยเอ็ดนะฮะตำรวจต้องไปรองับเหตุนะครับผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบแล้วล่ะเมาแล้วอารวาสอยู่ในบ้านพอเปิดประตูออกมาเนี่ยเอาอุ้มพานอ่างเปาอยู่ด้วย นี่ตรุษจีนหรืออย่างไรไปดูนะฮะ ค่ะ
นี่สภ.จังหารนะครับ ถือไม้งามเข้ามานะฮะไปในบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่บ้านโนนสูงตำบลยางใหญ่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด คือญาติของผู้ชายวัยหกสิบปีคนหนึ่งนะเขามีอาการทางจิตเวชนะฮะ แจ้งมาว่าช่วยหน่อยเหอะตำรวจนะเพราะว่าเขาคลุมคลั่งอยู่ในบ้าน ตำรวจมาถึงเขาขังตัวในห้อค่ะ งนะครับ ก็หาทาง
เปิดประตูออกมา พอเปิดออกมา จะเห็นว่าเขาถือถาดอังเปาอยู่ด้วย นะเป็นซองสีแดง
ตำรวจก็ถามว่าเอ้านี่อะไรกันเนี่ยจะแจกอังเปล่าเหรออ่าดูเหมือนว่าเขาก็จะดูสงบสงบแล้ว เนี่ย
ถือถาดออกมาแบบนี้ เห็นไหมนี่ ซองเต็มเลยดูเหมือนจะสงบแล้ว
ตำรวจก็พยายามนำตัวเขาออกมานะจะได้ไปโรงพยาบาลไปรักษาอาการอะไรก็ว่ากันไป
แต่ระหว่างที่กำลังจะเดินขึ้นรถตำรวจอยู่ๆคลุ้มคลั่งขึ้นมานะฮะจะวิ่งไปทำร้ายชาวบ้านนะครับ
จะขึ้นรถตำรวจอยู่แล้ว อยู่ดีขึ้นขึ้นมาเลย ตำรวจก็ต้องไปคุมตัวอีกรอบนึงนะครับ
แล้วก็นำขึ้นรถไปไปส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะฮะไปรักษาอาการกันต่อ
ญาติของผู้ชายคนนี้บอกว่าเขามีประวัติเป็นอาการทางจิตเวท
เคยไปรักษาแต่ก็แน่นอนเหมือนเดิมเลยฮะ ค่ะ
ช่วงนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วไม่ได้กินยาตามหมอสั่ง
วันนี้อลวาดคลุมคลั่งทำลายข้าวของในบ้าน

พอแจ้งตำรวจมาตำรวจมาถึงก็อ้าวก็ดูเหมือนจะดีขึ้นดูสงบลงถือพานอั่งเปล่ามา ค่ะ
ออกมาจากบ้านเนี่ยจะขึ้นรถก็เลยนี่ฮะคลุมคลั่งมาอีกรอบหนึ่ง โอ้โห
เหตุการณ์ที่คุณภาคภูมิเล่าเจ้าหน้าที่ก็ใช้ไม้งามหรือว่าเหล็กง่ามใช่ไหมคะ